หลังจากที่ทีมข่าวของเราได้เปิดปฏิบัติการไทยรัฐนิวส์โชว์ช่วยผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
เพื่อที่เราจะขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการเป็นสื่อกลางช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้วยังรอคอยการรักษา ยังไม่มีรถจากหน่วยงานไหนมารับ ครับ
ยังไม่ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลแล้วก็รอคอยความช่วยเหลืออยู่เนี่ยค่ะ
เราเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้คุณผู้ชมยังคงสามารถส่งเรื่องมาได้นะคะ
ใช้โทรศัพท์มือถือมาสแกนได้เลยหรือว่าเข้าไปในเพจไทยรัฐนิวส์โชว์ก็ได้
ตั้งแต่เมื่อวานมาจนถึงวันนี้นะคะมีผู้ที่ส่งเรื่องเข้ามาเพื่อขอความช่วยเหลือห้าสิบเจ็ดรายแล้วนะคะ ห้าสิบเจ็ดรายแล้วแล้วก็มีผู้ที่ส่งเรื่องเข้ามาอย่างต่อเนื่องทีมข่าวของเราได้พยายามให้ความช่วย ครับ
คือเป็นสื่อกลางในการประสานให้ค่ะช่วยเหลือไปแล้วประมาณแปดราย
และทีมงานของเรายังคงช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องจริง
ส่งเรื่องมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้ภาพทีมงานของเราที่ทำงานกันจริงค่ะ
มีกรณีหนึ่งที่เป็นเรื่องเศร้าคุณผู้ชมค่ะ
กรณีของคุณสนองทองสันเทียป่วยโควิดสิบเก้า
อยู่ย่านนวมินญาติติดต่อมาทางเพจของเรา
ช่วงค่ำเมื่อวาน เราก็ประสานให้ให้รถพยาบาลไปรับ
แต่ปรากฏว่าไปไม่ถึงโรงพยาบาลคุณผู้ชม
คุณสนองเสียชีวิตระหว่างทางนะคะ
นี่เป็นกรณีที่น่าเห็นใจมาก เพราะถึงมือหมอไม่ทัน
มาขอความช่วยเหลือผ่านทีมข่าวขอความช่วยเหลือเมื่อวานนี้
เราประสานให้เลยทันทีเมื่อวานนี้ช่วยเลยอะค่ะ
แต่ไม่ทัน เราได้มีการคุยกับญาตินะคะ
ก็คือคุยทางไลน์อะค่ะเขาก็เล่าให้ฟังว่าระหว่างรอรถพยาบาล
ก็มีการไลน์คุยถามอาการกันตลอดจนรถพยาบาลมารับ
แล้วคุณผู้ชมดูข้อความสุดท้ายที่คุณสนองคุยกับญาติ
คือคำว่าได้ไปแล้วหมายถึงว่าได้ไปโรงพยาบาลแล้วอะค่ะ
แล้วก็ไม่มีการตอบอะไรอีกเลย คุณสนองคือเสียใจ
ที่วัดแถวแถวลาดพร้าวนี่ค่ะ
คือเขารอคอยความช่วยเหลืออยู่สักพักนึงแล้ว
พอได้รับความช่วยเหลือแต่ไม่ทันได้ไปถึงโรงพยาบาลเสียชีวิตซะก่อน
ย้ำอีกทีนะคะผู้ป่วยท่านไหนญาติผู้ป่วยท่านใดที่ยังประสบปัญหาว่า
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วแต่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือ
ยังไม่มีรถจากหน่วยงานไหนไปรับในที่พักของคุณเพื่อไปส่งโรงพยาบาล
แล้วเราจะสามารถประสานงานกันกับทีมงานของเราประสานไปทางคุณนะคะ
เราจะเป็นสื่อกลางในการติดต่อความช่วยเหลือไป
ส่งเรื่องมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
จะมีแบบฟอร์มอะไรพวกนี้ให้กรอกด้วยนะครับ
คือเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่เขาจะทำงานทางด้านนี้ช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเนี่ย
ท่านก็ทำงานเต็มที่นั่นแหละนะฮะต้องให้กำลังใจ
แต่เราเนี่ยจะเป็นส่วนกลางหรือว่าเป็นผู้ประสาน
บางคนแจ้งแล้วแต่ว่ายังไม่มีใครมาเราก็จะช่วยย้ำให้ช่วยประสานต่อให้
หรือว่าช่วยแนะนำให้ว่าท่านเป็นลักษณะแบบนี้
ท่านควรจะแจ้งช่องทางนี้หรือว่าไปแบบนี้ส่วนนี้แบบนั้นแบบนี้
คือเราทำหน้าที่ในลักษณะของการเป็นสื่อกลางแล้วก็ประสานให้ต่อนะคะ
ช่วยเจ้าหน้าที่อีกแรงหนึ่งนะครับช่วยท่านผู้ชมไปในตัวด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับมีกรณีคุณแม่ท้องสี่เดือนที่ติดโควิดสิบเก้า
แจ้งมายังเราเหมือนกันนะฮะ บอกว่าประสานไปยังหน่วยงานหลายแห่งหลายวัน
ยังไม่ได้รับการรักษาก็กังวลว่าลูกในท้องเนี่ย จะเป็นอันตรายหรือเปล่า
วันนี้นะครับล่าสุดทางโรงพยาบาลราชพิพัฒน์เขตทวีวัฒนามารับตัวไปรักษาแล้วนะครับ
ผู้หญิงท่านนี้ชื่อคุณแตนอายุสามสิบสามปีนะครับเธอตั้งท้องสี่เดือน
ช่วง สิบหกถึงสิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาเธอบอกว่าเธอกับครอบครัวไปที่บ้านอีกที่หนึ่งที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
แล้วก็กลับบ้านแถวพุทธมนตรไม่ได้ไปไหนเลย สิบเก้าเมษายนเธอไปทำบุญที่วัดแถวบ้านที่พุทธมนตร
จากนั้นนะครับทางจังหวัดนครปฐมเนี่ยเขามีการประกาศแจ้ง บอกว่าใครไปที่วัดตรงนี้เนี่ยมีคนติดโควิดสิบเก้า ค่ะ
เธอกับลูกที่เป็นลูกชายอายุเก้าขวบก็ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าผลออกมาลูกชายวัยเก้าขวบไม่ติดนะฮะแต่ตัวเธอติด
และเธอตั้งครรภ์อยู่สี่เดือนนะครับเธอบอกว่าพอรู้ผลตอนนั้นกักตัวอยู่ในบ้านทันทีเลยนะครับ แล้วในบ้านเนี่ยมีห้าคนนะครับมีตัวเธอมีคุณพ่ออายุห้าสิบแปดคุณแม่อายุห้าสิบห้านะครับตัวเธอเนี่ยอายุสามสิบสาม น้องสาวอายุยี่สิบ
แล้วก็ลูกชายอายุเก้าขวบ คุณแตนบอกว่า ยี่สิบห้า เมษายนเธอโทรประสานไปยังสายด่วนหนึ่งหกหกเก้าเพื่อขอรถมารับไปรักษา ได้แจ้งปลายสายด้วยว่าเธอเนี่ยท้องนะ แล้วมีอาการป่วยไข้เวียนศีรษะ ซึ่งตอนนั้นก็เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวใช้เวลาอีกสักประมาณเนี่ยไม่เกินสองวันเนี่ยเดี๋ยวประสงค์ค่ะประสานให้เดี๋ยวหาโรงพยาบาลหาเตียงอะไรให้ ก็รอนะรออย่างมีความหวังและเป็นห่วงลูกในท้องด้วยห่วงคนในครอบครัวด้วยว่าจะไปติด
จากเธออีกหรือเปล่า จนกระทั่งวันนี้มีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาบอกให้เตรียมตัวนะครับเดี๋ยวมีรถมารับนะครับแล้วก็มีรถมารับนะฮะ
การทำงานของเอราวัณเขาผิดพลาดอย่างเงี้ยคือเหมือนเรารอเตียงเกอร์มาสองวันเลยเพราะเขาไม่แจ้งว่าเราท้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วเหมือนยายก็บอกว่าเออดีนะที่แบบไม่เป็นอะไรขึ้นมาอย่างนี้ที่เขาตายตายกันมันเป็นแบบนี้หรือเปล่าลูกก็ยิ่งร้องไห้เสียใจใหญ่เลยพี่เพราะว่ากลัวหนูเป็นเยอะ คือเขาก็บอกเลยว่าคือ แม่ต้องไม่เป็นอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยพี่คือแบบ คือหนูก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก
เขาก็ให้กำลังใจแล้วก็แบบ ก็ต้องเข้มแข็งอะพี่เพื่อลูก อย่างเมื่อวานที่โทรมาเหมือนจะมีความหวังว่าจะได้เตียงแล้ว สรุป หนูไม่ได้เตียงคือน้องเขาก็เป็นห่วงกังวลหนูก็คือ ร้องไห้เสียใจก็ผ่านลูกหนูร้องไห้ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย หนูก็ต้องไม่ร้อง
แต่ล่าสุดเนี่ยมีรถของโรงพยาบาลมารับไปแล้วนะฮะ

เราช่วยประสานเพิ่มเติมให้นะครับว่าเธอตั้งท้อง
เป็นเคสที่เร่งด่วนเพราะว่ามีลูกในท้องนะครับ
เธอบอกว่าที่อยู่ที่บ้านเนี่ยก็กังวลทุกคนต้องอยู่ร่วมกันนะฮะ
ห้องนงห้องน้ำเธอจะใช้ห้องน้ำ
ใช้ห้องไหนแต่ละครั้งก็ต้องให้ทุกคนเนี่ย เสร็จเรียบร้อยก่อน ดุไหม

ผสมน้ำฉีดกับอะไรน้ำยงน้ำยาอะไรให้เรียบร้อย
ทุกคนจะได้ปลอดภัยกลัวคนอื่นจะติดด้วย
ลูกชงลูกชายนี่ก็จะมาคอยถามถ่ายอยู่ตลอดนะครับ
สุดท้ายเนี่ยนะฮะเธอบอกว่า เธอก็ มีรถพยาบาล
จากโรงพยาบาลราชพิพัฒน์เขตทวีวัฒนา
มารับไปรักษาต่อเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ส่วนอีกหนึ่งกรณีนะคะที่ทีมข่าวของเราได้เป็นสื่อกลางในการประสาน
เพื่อให้ความช่วยเหลือรับตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
คุณยายวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีติดโควิดสิบเก้านะคะ
ในเก่งค่ะอายุสี่สิบเก้าปี
คุณยายสำลีอายุเจ็ดสิบเจ็ดนะคะ
คือลูกชายให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า

คาดว่าอาจจะติดมาจากเพื่อนบ้านที่อยู่ในซอยตั้งแต่สัปดาห์ก่อน
ไปตรวจที่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าเมื่อ ยี่สิบสาม เมษายน
แล้วก็มีอาการไข้กินอะไรไม่ค่อยได้
ทางโรงพยาบาลแจ้งผลมาว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ช่วงเช้า ยี่สิบหก เมษายนค่ะ
คือตอนแรกเนี่ยค่ะคุณแม่ก็นอนรอคอยความช่วยเหลืออยู่ที่บ้าน
ก็อยู่กับลูกชายนะคะตัวในเก่งนะคะมีหลานอีกสองคน

เก่งก็เลยบอกว่าแล้วแม่เนี่ยน่าเป็นห่วงเพราะว่าแม่มีโรคประจำตัว
คือโรคเบาหวานความดันโลหิตสูง
ปกติใช้สิทธิ์ในการรักษาตัวกับทางโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า
ก่อนหน้านี้แม่สามารถเดินเหินได้ตามปกติแต่พอเริ่มเป็นไข้
เริ่มไปตรวจโควิดสิบเก้าแล้วรู้ผลว่าติดโควิดสิบเก้าเนี่ยค่ะ
อาการของแม่หนักมากขึ้นนะคะเพราะว่าอายุเยอะแล้ว
อายุเจ็ดสิบเจ็ดมีโรคประจำตัวด้วยเริ่มหายใจติดขัดแล้ว
เริ่มลุกจากที่นอนของตัวเองไม่ไหวแล้ว
ลูกชายบอกว่าก็พยายามโทรศัพท์ไปแจ้งขอความช่วยเหลือทุกเบอร์ค่ะ
ทุกเบอร์ที่มีอะค่ะ ก็มีแค่เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าที่ตอบกลับมา ตอบกลับ
ว่าจะประสานหาเตียงให้เร็วที่สุดแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีเตียง
ลูกชายเลยบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้วอาการแม่ก็สุดลงเรื่อย
แต่ว่าล่าสุดนะคะศูนย์เอราวันมารับแม่ไปโรงพยาบาลแล้ว
เมื่อช่วงตีสามที่ผ่านมาฟังเสียงลูกชายค่ะ
ศูนย์เอราวันพอศูนย์เอราวันก็โยนไปที่โรงพยาบาลโรงพยา
ได้แล้วจะมารับตัวแม่ผมผมก็เลยบอกว่า ผมประสานงานไปแต่เมื่อคืนแล้วคือ
ว่าโรงพยาบาลจะให้ข้อมูลความคืบหน้าการรักษาอาการของคุณแม่ว่ายังไงบ้าง
ตัวลูกชายเองบอกว่าตัวเขากับลูกก็ต้องไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้อยู่บ้านเดียวกันอยู่กันสี่คนในบ้านหลังนี้ค่ะ
เป็นผู้ชายวัยสามสิบสองปีนะฮะเคสนี้เนี่ย
เขาคาดว่าเขาน่าจะติดเชื้อหลังจากไปประชุมที่ต่างจังหวัด
แต่ที่บ้านเนี่ยอยู่กันทั้งหมดหกคนนะครับหนึ่งในหกเป็นแม่อายุหกสิบเอ็ดปีนะครับ
เป็นผู้สูงอายุนะครับบ้านอยู่แถวสวนหลวงครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากได้รับการประสานมานะครับแจ้งมาเราก็ช่วยประสานนะครับ
เพื่อหาโรงพยาบาลไปรักษาผู้ป่วยโควิดสิบเก้าคนนี้นะครับ ผู้ชายคนนี้บอกว่า
ไปประชุมกับที่ทำงานที่จันทบุรีเมื่อช่วง สิบถึงสิบเอ็ด เมษายน
จากนั้นสิบสามเมษายนเขาไปเที่ยวเกาะช้าง ส่วนภรรยาของผู้ชายคนนี้บอกกับเรานะครับ
บอกว่าต่อมาคือ ยี่สิบสอง เมษายนพอกลับมาที่บ้านแล้วที่กรุงเทพ
แถวสวนหลวง สามีเริ่มมีอาการไอท้องเสียด้วยแล้วอาการไม่ดีขึ้น
ระหว่างนี้เนี่ยนะฮะทราบข่าวว่าเพื่อนที่ไปประชุมด้วยกันที่จันทบุรีอะ
ติดโควิดสิบเก้า สามีก็ไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลทันทีนะครับ
ไปยี่สิบสี่เมษายนแล้วผลออกมาว่าติดโควิดสิบเก้า ยี่สิบหกเมษายน
ตั้งแต่นั้นครับก็พยายามหาโรงพยาบาลเพื่อให้สามีเนี่ยไปรักษาอาการนะฮะ
ที่บ้านเนี่ยอยู่กันหกคนก็คือตัวสามีที่ติดโควิดสิบเก้า
มีลูกสาวอายุแปดขวบ ลูกชายอายุสี่ขวบ มีน้องชายที่อายุยี่สิบ
มีตัวเธอด้วยแล้วก็แม่ของเธออายุหกสิบเอ็ด
ก็เลยกังวลมากว่าโอ้โห คือถ้าช้ากว่านี้เนี่ย
จะติดโควิดสิบเก้ากันทั้งบ้านหรือเปล่า แล้วถ้าติดกันหมด ค่ะ
หรือว่าถ้าตัวสามีติดไปแล้วถ้าตัวเธอติด
แล้วใครจะดูแลลูกดูแลแม่ที่อยู่ที่บ้านอีกอะ
ทีนี้มันจะวุ่นวายไปหมดก็เลยอยากให้โรงพยาบาลเนี่ย
มารับสามีไปรักษานะครับ แต่ยังทรงๆอยู่ใช่ไหม ใช่ใช่ยังทรงๆอยู่ค่ะพี่ รอนานไหมตั้งแต่รู้ว่าแฟนติดโควิดแล้วพยายามพยายามประสานงาน อ่าก็เมื่อวานกับวันนี้ค่ะพี่ ก็สองวันแล้วค่ะพี่ ที่เรากังวลคือเรากลัวจะติดลูกกับคนในครอบครัวด้วยถูก
นี่เราคุยผ่านโทรศัพท์แบบไกลเลยนะฮะแล้วเปิดลำโพงเอานะครับ
ซึ่งเราก็ช่วยประสานอีกทางหนึ่งล่าสุดเนี่ย
ผู้ชายวัยสามสิบสองปีคนนี้ได้รับการส่งต่อไปรักษา
ที่โรงพยาบาลแพทย์ปัญญาแล้วนะครับส่วนคนในบ้านเนี่ยไปตรวจนะครับ
ไปตรวจแล้วก็ทราบผลแบบเร่งด่วนแล้วว่าไม่มีเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
แต่ตอนนี้เพื่อความปลอดภัยก็เลยย้ายไปบ้านอีกหลังหนึ่ง
เดี๋ยวหลังที่อยู่กันจะทำความสะอาดฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยก่อน
จะได้ปลอดภัยแล้วก็มั่นใจกัน คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งกรณีที่แจ้งเรื่อง
ทางเพจของไทยรัฐนิวส์โชว์เพื่อให้ทีมข่าวของเรา
ประสานความช่วยเหลือไปอะค่ะเป็นเด็กค่ะน้องนโมอายุหกขวบนะคะ
ติดโควิดสิบเก้า อืม แล้วไปดูคลิปนี้นะคะ ครับ
น้องนโมพูดขอให้ช่วยผมหน่อยผมติดโควิดอยู่กับแม่แม่นอนด้วยกัน

นี่ค่ะ แค่หกขวบเองนะคะ นี่ส่งเข้ามาทางเพจของเรานะฮะ ครับ
ส่งคลิปนี้มาส่งเรื่องมาว่าขอความช่วยเหลือหน่อย
ทางครอบครัวอัดคลิปส่งมาแบบนี้ทีมข่าวของเรารีบติดต่อกลับไปเลยนะคะ
ก็สอบถามไปที่ในเอคุณพ่อของน้องค่ะ
ได้ข้อมูลมาว่าครอบครัวของน้องมีเจ็ดคนติดโควิด สิบเก้า ไปแล้วห้าคนนะคะ
อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรปราการคนที่ติดคนแรกในครอบครัวก็คือลุงของน้องนโม
ชื่อในโอติดมาจากเพื่อนตอนนี้อยู่โรงพยาบาลแล้ว
คนต่อมาคือยายวันแม่ของในเออายุหกสิบสี่ปีเป็นผู้สูงอายุ
ล่าสุดเพิ่งได้ไปโรงพยาบาลเมื่อคืนที่ผ่านมาต่อมาก็คือน้องนิว
อายุสิบห้าปีลูกชายของในเอซึ่งก็เป็นพี่ชายของน้องนโม
ในคลิปเมื่อสักครู่อะค่ะครับอีกคนคือแม่ของน้องนโมนะคะ
นางพรนะคะดังนั้นตอนนี้ในบ้านมีในเอก็คือพ่อของน้องนโม
ลูกชายคนกลางอายุสิบสี่เหลือสองคนนี้ที่ยังไม่ติดนะคะ
ห้าคนติดหมดค่ะไปโรงพยาบาลแล้วสามคน
ยังเหลืออีกสองคนก็คือน้องนโมกับคุณแม่นะคะ ครับ
คุณพ่อก็เลยบอกว่าตอนนี้ก็ช่วยดูอาการแบบประคับประคองไปก่อน
ระหว่างรอเตียงระหว่างรอรถพยาบาลมารับแต่อาการก็คืออ่อนเพลีย
เวียนหัวคลื่นไส้กินได้น้อยลงอาการก็คล้ายคล้ายกับคุณยาย
ที่เพิ่งไปโรงพยาบาลอาการจะเป็นแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงพ่อของน้องนโมค่ะ อาการของคุณยายเป็นยังไงบ้างครับ
รับประทานอะไรไม่ได้เลยครับผม คือ ขึ้นไส้อะครับ แล้วก็เวียนหัวครับผม
รับประทานอะไรไม่ได้ครับนอนซมอย่างเดียวเลย แล้วก็คลื่นไส้ครับผมปวดหัว
ส่วนน้องนโมวัยหกขวบนะคะก็ยังพูดจาเก่งนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้แม่ตัวเองด้วยนี่ค่ะน่ารักมากจริงจริงครับ
แต่คุณพ่อค่ะบอกว่าอดเป็นห่วงไม่ได้เพราะว่าน้องนโมถึงแม้ว่าจะดูแบบนี้
ยังสดใสอยู่แต่น้องมีไข้นะคะมีไข้แล้วก็นอนสมอยู่เหมือนกันนะคะ
ตอนนี้เพื่อนบ้านที่รู้ข่าวก็เป็นห่วงนำอาหารนำอะไรมาส่งให้นะคะ
นี่ค่ะแต่คุณพ่อเองบอกว่า คุณพ่อแล้วก็ลูกอีกคนที่อยู่ในบ้านที่ยังไม่ติดอะ
เขาก็กังวลไงยังอยู่บ้านเดียวกันถึงแม้ว่าจะระวังอะนะคะ
ก็กังวลเหมือนกันกลัวว่าจะติดโควิดสิบเก้าไปด้วย
ก็พยายามแยกห้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในบ้านอืม
เรื่องนี้ทีมข่าวของเราประสานขอความช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วนะคะ ครับ
ตอนนี้รอเตียงว่างและรถพยาบาลกำลังจะประสานไปรับตัวนะคะครับ
น้องนโมกับคุณแม่ค่ะคุณผู้ชมยังส่งเรื่องมาได้นะคะ

ส่งมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ทีมข่าวของเราก็คือระดมสรรพกำลังอะ
ในการช่วยเหลืออยากให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน แล้วเราก็ประสานข้อมูลตลอดนะครับ
กับทางกระทรวงสาธารณสุขกับทางกรุงเทพมหานคร ใช่ค่ะ
ช่วยเหลือกันให้เต็มที่แล้วครับช่วงเวลานี้ต้องช่วยกันจริงจริง